อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางรถเนี่ยบางครั้งถ้าหากว่ามันมีการเตือนภัยอะไร
ก็ต้องเชื่อฟังหน่อยนะคะอย่างอุบัติเหตุครั้งนี้ที่จังหวัดอำนาจเจริญ
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหินฝ่าฝืนข้อห้ามค่ะ
โดยขับผ่านสะพานแบริ่งซึ่งติดตั้งไว้เพื่อให้ชาวบ้านเขาใช้สัญจรข้ามลำห้วยกันชั่วคราว
สะพานแบบนี้มันเป็นสะพานชั่วคราวเพราะฉะนั้นมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็เลยทำให้สะพานมันหักกลางรถก็ตกลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจสภชานุมานเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ สะพานเหล็กชั่วคราวหรือสะพานแบริ่ง ข้ามลำห้วยถล่มหักกลางค่ะ บนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สามสี่ ในพื้นที่บ้านหินขัน ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ
ทำให้รถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกหินมาเต็มคันตกลงไปในลำห้วยได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนตัวนายนรงศักดิ์มหาพรมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวอุดรธานีซึ่งเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะยังโชคดีมาก
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนหน้านี้สะพานคอนกรีตที่ใช้ข้ามลำห้วยเนี่ย
ได้รับความเสียหายจากอิทธิพลของพายุโพดุล
ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์สร้างและบูรณสะพานที่สองแขวนทางหลวงมุกดาหาร
เขาก็เลยมาติดตั้งสะพานแบริ่งเนี่ยไว้เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรชั่วคราวไปก่อน
แล้วก็ห้ามรถที่มีน้ำหนักเกินสิบสองตันผ่านนะคะ
แต่ว่ากลางดึกที่ผ่านมานายนรงศักดิ์ขับรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหินมาด้วย
มาจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปสร้างกำแพงริมตลิ่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหาร
เขาไม่ชำนาญเส้นทางค่ะก็เลยขับรถขึ้นสะพานนี้ไปเลย
พอไปถึงกลางสะพานก็หักกลางแล้วก็ซุดตัวลงไป
พ่วงก็ตกลงไปทั้งคันเลยนะคะ
โชคดีที่นายนรงศักดิ์เนี่ยได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกแค่เล็กน้อย
และปีนออกมาทางประตูรถได้ไปยืนรอขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพดอนตานนำตัวนายนรงศักดิ์ไปตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกาย
แต่ไม่พบนะคะก็ได้คุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกินกฎหมายกำหนด
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินราชการเสียหายค่ะ
โดยแขวงทางหลวงมุกดาหารจะประสานเจ้าของรถพ่วงกู้รถขึ้นมาจากลำห้วย
เพื่อวางสะพานใหม่ให้ประชาชนใช้สัญจรชั่วคราว
และแน่นอนว่าต้องเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะ